คนที่มาเอาของที่โกดังของคุณวันดี
ซึ่งเจ้าของที่แท้จริงคือพี่สานี่แหละค่ะอ่า
มีลูกน้องเนี่ยจะคอยดูแลให้ทีนึง ค่ะ
แล้วแต่เลยคุณจะมาเอามากเอาน้อยในแต่ละงวด
ด้วยความที่เป็นเครดิตไว้ใจกัน
เพราะว่าเขาส่วนมากก็จะขายอยู่ที่โรงเกลืออยู่แล้ว

ซึ่งจะรู้จักกันอยู่แล้ว อ่า สมมุติว่ามาเอาของไป ค่ะ
จะเป็นเสื้อกางเกงจะกี่ชิ้นกี่ตัวก็แล้วแต่
งวดนี้หนึ่งหมื่น ก็จดบันทึกเอาไว้ จ้ะ ค่ะ
จะจ่ายเลยก็ไม่ว่า จะเอาไปขายก่อน ไม่ว่า
แล้วจะให้อาทิตย์หนึ่งเอามาให้เดือนหนึ่งเอามาให้ก็ไม่ว่า
จะมาเอาใหม่ในราคาสินค้าอีกหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ได้

แต่ทุกปีช่วงตรุษจีน ช่วงตรุษจีนต้องเคลียร์
คือประมาณช่วงกุมภาอะไรพวกเนี้ยกุมภามีนา
ก็แล้วแต่ว่าตุ๊จีนจะอยู่ ทำไมต้องเป็นตุ๊จีนเออทำไมต้องต้อง
ก็คือตู่จินอะแม่เขาเขาต้องเคลียร์เคลียร์มาเคลียร์จริงค่ะ
เพราะว่าพี่ไปเอาสินค้ามาจากทางเพื่อนคนจีน
ก็เลยยึดตรุษจีนในการเคลียร์กัน ค่ะ
ในรอบปีตรุษจีนเนี่ยคุณต้องเคลียร์
ทั้งปีเนี่ยที่วันดีจะจดบันทึกเอาไว้ที่ที่โกดังเนี่ย

แล้วคุณจะจ่ายมากจ่ายน้อยในในระหว่างปีก็แล้วแต่เนี่ย
มันยังขาดอีกเท่าไหร่ อ่าสมมุติ
สมมุติขาดอีกล้านหนึ่ง คุณก็ต้องจ่ายล้านหนึ่ง

ถ้าเกิดไม่จ่ายเงินสดต้องเอาของมาคืนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ก็อันนี้เป็นความผิดของพี่นะคะ
ที่วันดีจ่ายของไปเยอะแยะทุกคนทุกเจ้า
คือทัศนคติของพี่ในการบริหารงานนี้นะคะ
ถ้าคุณเป็นร้านขายส่งคุณต้องเยอะนะลูกค้าของ

ไม่ว่าสาขาไหนทุกทั่วประเทศของพี่เนี่ย
พี่จะยกให้เขาเป็นเจ้าของร้านเลย
แล้วก็ของต้องเยอะจริงสินค้าต้องต้องเยอะจริง
ดูตามตามเพจตามอะไรพี่ได้หมดค่ะ
คือทีนี้ทางนี้ก็เหมือนกัน
มันเป็นความผิดของพี่จริงพี่ก็ต้องยอมรับว่า
วันดีอัดให้เขาเป็นเจ้าของในโรงเกลือให้ได้นะ
ของเรามันเต็มโกดังก็เห็นในภาพใช่ไหมคะ
ของเรามันเต็มโกดังทีนี้ก็ให้เขาอัด
เขาก็อันนี้ก็ฟังว่าทำตามแม่บอกขายได้
ปล่อยเลยใครมาเอาก็ปล่อยปล่อยค่ะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยขอให้วันดีรู้จักว่าอยู่ล็อกไหนอ่า
ถ้าผมจะมาเอาเนี่ยวันนี้เอาพันตัว
พรุ่งนี้เอาอีกสองพันตัวค่ะอีกอาทิตย์หนึ่งเอาอีกสามพัน

ใช่ค่ะมันถึงได้หลายล้านอย่างนี้ไงคะ
สมมุติถ้าสิ้นปีเนี่ย แล้วผมมาเคลียร์แล้วปรากฏว่าผมค้างอยู่ล้านหนึ่ง

ไม่ใช่สมมุติสมมุติอะแต่มันไม่เคยค้างใช่ไหม
แต่สมมุติถ้ามีกรณีค้างอะเราเอาเป็นเงินเราเอาเป็นเงินหรือว่าเราเอาสินค้าคืน
ก็คือเอาเงินก็ก็ต้องคุยกับเขาว่า ต้องเอ่อ มีเท่าไหร่จ่ายมา
แต่ว่าปีหน้าก็คือจะเอาของต้องจ่ายเงิน
จ่ายเงินจะเอาของแต่ว่าทยอยผ่านผ่านอังเก่ามา
คือปีเนี้ยคุณยังค้างอยู่เท่านี้นะค่ะในของปีใหม่เนี่ย
ถ้าคุณจะเอาใหม่เนี่ยมาคุยกันว่าจะเอายังไงกับไอ้เงินที่ค้างอยู่
ไม่งั้นไม่ปล่อยของใหม่ให้ ไม่เกินสามล้านต่อละล้านค่ะ
ให้ไม่เกินสามล้านบาท แต่ละแต่ละแต่ละรายเนี่ยให้เครดิตไม่เกินสามล้าน
แต่ปัญหาเคสนี้มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็คือมีเอ่อ ปี ปีหนึ่งเขาก็คือไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์หลังจากปีนั้นเขาไม่เคลียร์ก็คือเขาเขาซื้อ
เขาก็ยังมาซื้อบ้าน อ่าก็ให้เขาผ่อนอันเก่ามา

ตรุษจีนหกหกเนี่ยเหรอ หรือตั้งแต่ตรุษจีนหกห้า หกหกสี่ โหตั้งแต่หกสี่เลยเหรอ คือเขายัง

ใช่ไหม ของมันบกลงไปเยอะตอนที่พี่ไปยืนอยู่กองผ้าเอา อยู่ดีดีวันดีมาบอกว่าฝากลูกด้วยนะแล้ว

พี่บอกวันดีลองเคลียร์บัญชีซิทำไมของมันหายไปเยอะจังในโกดังเขาก็เลยบอกเขาก็เลยหายไปอยู่อาทิตย์หนึ่ง
กลับมาร้องไห้มา พี่เขาโกงหนูแล้ว เอาใครมั่งอะ กี่ล้านเนี่ยก็เลยถามอย่างนี้นะ
เขาก็ถ้าหนูเก็บตังค์ไม่ได้เนี่ยหนูขอฝากน้องด้วยนะฝากลูกด้วย
ไอ้เราก็โอ้ เรื่องอะไรเลยถามงี้นะ ทีนี้พอสักพักเห็นไลน์ มาบอกว่า
พี่วันจ่ายสองแสนนี่หายกันนะไอ้นี่เอามาให้ดูอ้าวมันเจ้าไหนทำไมกล้าขู่อย่างนี้ล่ะ
แล้วของอยู่เท่าไหร่ ของเป็นสองล้านกว่าพี่ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เอาสองแสนผมก็ไม่จ่ายเลย
อันนี้พี่ก็เริ่มเริ่มไปเป็นนักสืบแล้วทีเนี้ยร้านอยู่ตรงไหนมันมีคลิปมีอะไรหมดแหละ
พี่ไปไปเป็นลูกค้าแล้วทีนี้ไปเป็นลูกค้าไอ้ร้านนั้นแล้วทีเนี้ย
มันก็ไม่รู้นี่ยังอยู่ในไลน์นี่เลยพี่ก็เลยว่าอ้าวแล้วสินค้าพี่หายไปไหนหมด
พี่ก็นึกในใจนะพี่ก็ไปถ่ายรูปที่ร้านเขาไอ้นี่บอกแล้วไอ้นี่จะตายแล้วไง
จะฆ่าตัวตายแล้วไม่เป็นไรปลอบใจไม่เป็นไรเงินมันนอกกายเดี๋ยวบอกพี่นะ
ล็อกไหนบ้าง เดี๋ยวพี่ลงไปเอง ค่ะลงไปเอง เห็นค่ะ อ่า เดี๋ยว
คุณเอาสินค้าที่ไหนมาขาย แทนฉันแล้วสินค้าฉันหายไปไหนหมด เห็นค่ะ
ถ้าสินค้าหายไปแสดงว่าก็ต้องขายได้ ขายได้แต่ทีนี้ไปไปดราม่าว่า
ผัวเมียเลิกกันอย่างนั้นอย่างนี้พี่ก็เลยไปเป็นนักสืบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาพักครู่เดียวเอาเป็นว่าเจ้าเนี้ยที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย
สินค้าเราไปเช็คแล้วที่ร้านของเขาเนี่ย ไม่มี ใช่ค่ะมีรูปหมดค่ะ
แสดงว่าไอ้ยอดสองล้านสองที่ที่เขาเอาจากโกดังของวันดีไปเนี่ยต้องขายได้หรือว่าปล่อยได้
แต่เขาบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมขอจ่ายสองแสนแล้วเคลียร์หนี้จบกัน
แล้วไปเขาจะนัดเราไปเอาที่ไหนพี่ก็กะจะถ่ายวีดีโอไว้อยู่แล้วไง
ทีนี้เขาเลยนัดพี่ไปโรงพัก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่องสาม